เด็กชายวัยสิบสามปีขอย้ำว่าสิบสามปี
ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะครับ
ถึงขั้นตัวเองเนี่ยขาขาดนะฮะ

เดี๋ยวไปดูคลิปฮะมีคลิปเหตุการณ์เปิดเผยออกมาแล้วนะครับ

โอ้โห ภาพมันจะไกลไกลหน่อย แต่ก็พอเห็นควันอยู่นะคะ
ว่าเกิดอุบัติเหตุอะ อืม แต่ฟังจากเสียงและความ เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งนะครับ
แล้วก็ชนเข้ากับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่ขี่ขึ้นมาบนถนนลักษณะเหมือนกับมีการตัดหน้ากัน
ก่อนที่บิ๊กไบท์จะเสียหลักแล้วกระเด็นไปชนรถยนต์คันสีขาว
จุดเกิดเหตุนะครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไป
เพราะว่าได้ข้อมูลว่าจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันนี้เนี่ย
คนที่ขี่เป็นเพียงเยาวชนชายอายุสิบสามปีบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นข้อเท้าขาด
ข้อเท้าขาดนะครับค่ะอ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวานนี้
เมื่อลงไปที่จุดเกิดเหตุ มีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุนั้นมีผู้สูงอายุก็วัยคุณตาคุณยายแล้ว
อายุประมาณหกสิบปีทำงานเป็นแม่บ้าน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรศิวาลัยอยู่ฝั่งตรงข้าม ตลาดศรีอรุณพลาซ่าที่สันกำแพงเชียงใหม่
ตายายสองคนนี้กำลังขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าดรีมเลี้ยวขึ้นมาบนถนน จู่ๆบิ๊กไบค์ก็ขี่มาจากทางอำเภอแม่ออน
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองขี่มาด้วยความเร็วสูง เฉียวชนกับจักรยานยนต์ของสองตายายแล้วเสียหลักไปชนรถยนต์ เสียงดังสนั่นจนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะขาดสองท่อนอะ
สภาพหน้ารถเนี่ยแบบพังเสียหายหมดเลยจากการชนล้อหน้าฝั่งขวานี่หลุด แล้วก็ ไปกระเด็นกันอยู่ริมทางคนขี่ จักรยานยนต์ก็บาดเจ็บคนขับรถยนต์ก็บาดเจ็บ
โดยเด็กผู้ชายวัยสิบสามปีที่ขี่บิ๊กไบท์กลิ้งกระเด็นไปตามถนนเกือบหนึ่งร้อยเมตรบาดเจ็บที่ขานะฮะ
ตามรายงานคือบอกสาหัสถึงขั้นข้อเท้าขาดนะครับกู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลมหาราช
ส่วนสองตายายขี่จักรยานยนต์อีกคันหนึ่งก็เจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรกำแพง
ถึงกลางถนนแล้วเขามาชนรถป้ากับลุง อ๋อ น่าจะชนรถ
ด้านหน้า แล้วก็รถเขาก็มาล้มฉลับไป
โดนรถ รถเก่ง อ่า
ฟอร์จูเนอร์ตรงนั้นไปชนยาง ตัวเขาก็กระเด็น
เขาเจ็บเยอะไหมโอ้สา
นะครับขาหักหรือยังไงเนี่ยครับ
ไปไกลไหมครับไกลครับผมตั้งแต่น่ะตรงที่ตั้งตรงนั้นเลย
อืมกิ้งไปนู่นเลยครับดีไม่มีรถหลังมาอ๋อถ้ารถหลังมาสวน
เละเลยครับถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยไม่เหลือ มี
รายงานว่าคนที่ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์เป็นเยาวชนชายอายุเพียงสิบสามปีนะครับซึ่ง
แน่นอนว่า ยังทำใบขับขี่ไม่ได้ ใช่ไหม รุ่นนี้นี่ คาวาซากิ แน่นอนค่ะ และ ยิ่ง
บิ๊กไบท์ไหมเขาเข้าโหมดบิ๊กไบท์หรือเปล่าเดี๋ยวนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เข้าอัน
เข้าจริงเพราะว่าเครื่องหนึ่งพันซีซีค่ะ โอ้ทางนี้บิ๊กไบท์ละ
แน่นอนฟังจากเสียงเมื่อกี้เนี่ยรู้เลย ถ้าอายุสิบห้าเนี่ยถึง
จะทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ ถ้าจะเป็นบิ๊กไบค์ซีซีสูง รถจักรยานยนต์ธรรมดานะคะ
สูงต้องอายุสิบแปดว่ะ สิบแปดเท่ากับรถยนต์ นะ แต่คันนี้คนขี่ อายุสิบสามปีนะครับ ใช่ค่ะ อืม
ชนจักรยานยนต์ของสองตายาย
แล้วก็ถลายไปชนรถยนต์อีกคันหนึ่ง

ความชัดเจนเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าถึงขั้น
ขาดเนี่ยตรงไหนบ้างแต่ขาด้านซ้ายเนี่ยขาด
บางข่าวก็บอกข้อเท้าบางข่าวก็บอกช่วงน่องขวาอะไรพวก

บางคนบอกเกือบขาดแต่เอาเป็นว่าหนักก็แล้วกัน
ติเหตุในครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บรวมแล้วสามคนนะครับ

คดีอยู่ในพื้นที่ของสพสันกำแพง
ลังที่จะสอบส่วนทั้ง๒ฝ่าย
ความจริงต้องสามฝ่ายด้วยนะว่าตกลงแล้วเรื่องราว
ทีนี้มีข้อมูลในโลกโซเชียลนะคะก็เป็นพี่สาวของเด็กชายวัยสิบสามปี
ใจความสรุปเนี่ยเธอโพสต์บอกว่า
ทางครอบครัวของน้องต้องขอโทษกับคนใช้ถนนเส้นทางนี้ด้วยนะคะ
ที่ทำให้เสียเวลากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกค่ะ
ส่วนพวกที่เข้ามาด่ามาแช่งน้องให้ตาย
ก็ขอให้พวกเขาได้เจอกับตัวเองบ้างนะคะ
จะได้รู้ว่าครอบครัวเขาจะเสียใจขนาดไหน
ตอนนี้บอกเลยว่าครอบครัวน้องเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากค่ะ
และสภาพจิตใจของทั้งครอบครัวและน้องที่ขี่บิ๊กไบท์ก็แย่เช่นกัน
ทางบ้านอบรมสั่งสอนน้องตลอดค่ะ
อีกทั้งก่อนที่จะตัดสินใจซื้อให้น้องขี่
ก็พาไปอบรมและไปเรียนมาแล้ว
แต่อาจจะเกิดความคึกขนองของวัยรุ่นเลยทำอะไรไม่ได้คิด
แต่ต่อจากนี้เหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นบทเรียนให้น้องได้คิด
ก่อนจะทำอะไรลงไปและเป็นเครื่องเตือนใจตลอดว่าอย่าประมาทอีก
สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจน้องมากนะคะ
ขอบคุณจริงและต้องขอโทษมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าน้องต้องถึงขั้นขาขาดจะส่วนไหนก็แล้วแต่จริงเนี่ย
ต้องบอกว่านี่เป็นบทเรียนราคาแพงจริง
นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องมีการกำหนดอายุในการทำใบขับขี่
ซึ่งผู้ปกครองก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะฮะ

เราตัดสินใจซื้อให้เขาเองหยิบยื่นสิ่งนี้ให้เขาเอง